หลังลั่น ขาลั่น โอ้ยอยากเป็นมิลลี่ไม่น่าเป็นได้แล้วล่ะ โอ้ย
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วนะคะเดี๋ยวต้องกลับไปกินคอลลาเจนนิดนึงค่ะ
กระดูกไม่ไหวค่ะกระดูกกระเดี้ยวไม่ไหวนะคะอยากจะเป็นมิลลี่มาช้าแต่มานะมิลลี่และข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษราวันนี้มาพร้อมข้าวเหนียวมะม่วงเพราะว่าถือว่าเป็นขนมไทยที่
คนไทยสมัยก่อนคิดได้ยังไงอะต้องทานช่วงอากาศร้อนแบบนี้
ความหวานของข้าวเหนียวบวกกับความสดชื่นของมะม่วงมันเหมาะจริงดับคลายร้อนได้จริงนะ
แต่ช่วงนี้ประเทศไทยถือว่าสมศักดิ์ศรีฤดูร้อนจริงค่ะ
เตรียมลาแล้วแต่ลาอย่างโหด วัดได้ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
แต่ความร้อนเนี่ยบวกไปเท่าไหร่ความร้อนที่เรารู้สึกได้เนี่ยบวกไปอีกห้าเลยค่ะ
ต่างชาติเนี่ยคงอยู่กันไม่ได้แล้วแต่เราก็พออยู่ได้อะนะคนเราชินแล้วอะค่ะ
ที่เกิดปัจจัยแบบนี้เพราะนี่ยอมความร้อนตัวแอลยังคงอยู่ตอนบนของประเทศไทย
เขาไม่ยอมไปไหนเลยอะค่ะกะจะลาอย่างสมศักดิ์ศรีเลยป้วนเปี้ยนไปป้วนเปี้ยนมา
ทำให้สภาพอากาศในประเทศไทยโอ้โห
ภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ลากยาวจนมาถึงกรุงเทพ
ออกซ้ายไปนิดนึงแถวแถวภาคอีสาน แดงเข้มนี่คือ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะ
ระวังอันตรายที่อาจจะเกิดกับสุขภาพได้ความร้อนก็ป่วยได้เหมือนกัน
ก็คือโรคฮีสโตรกความร้อนมีฝนมีไหม
ตอนนี้ค่ะตีห้าห้าสิบนาทีพบเจอกลุ่มฝนแถวแถวเชียงรายค่ะแถว
แถวตรงนี้ค่ะเชียงรายสีเขียวแต่ทีนี้ค่ะก็ต้องถามคุณผู้ชมด้วยว่า
ชาวเชียงรายในพื้นที่ตอนนี้มีฝนตกลงมาหรือเปล่า
ตอนนี้บริเวณไหนที่มีเมฆนะคะมันเกิดฝนได้ทันทีค่ะ
นอกจากนี้ตรวจสอบฝนตลอดทั้งวันมีไหม
อืม เช้าถึงสายถึงเที่ยงเลยนะไม่มีฝนนะคะเห็นไหมไม่มีเมฆเลย
แต่หลังจากนั้นค่ะช่วงบ่ายเมฆเริ่มก่อตัวขึ้นมาแล้ว
เริ่มเกาะตัวมาจากนี่ฝั่งนี้ค่ะทะเลอันดามัน
หลังจากนั้นพัดขึ้นไป กรุงเทพและปริมณฑล
แล้วก็เพชรชบุรีลากยาวจนมาถึงแถวแถวนครศรีธรรมราช
อาจจะเกิดฝนได้ในช่วงบ่ายๆจนถึงค่ำแต่ว่าเป็นฝนลักษณะที่มาไวไปไวค่ะ
แต่ว่าคลื่นไม่ค่อยสูงฮะช่วงนี้ภาคใต้เหมาะแก่การท่องเที่ยวจริง
เห็นไหมคะคลื่นไม่สูงเลยค่ะไม่เกินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ใครจะไปดูน้ำล่องเรือไปเลยสนุกสนานสนับสนุนการท่องเที่ยวไทยด้วยส่วน